ใหม่แบบนี้ใครก็อยากจะฉลองกัน
เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะจะได้รื่นเริงกัน
แต่ท่านจะฉลองแบบนี้ไม่ได้นะคะ
พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะโอ้โหต้นปีเลย

ทำไมฮะไม่ได้มีขโมยขโจนไปงัดกล่องบริจาคหรืออะไร
แต่บุกไปจับพระที่เป็นถึงเจ้าอาวาส

กงเหล้าฉลองปีใหม่กันอยู่สามรูป

สุดท้ายศึกสถานเดียวเลยนะคะ
เขาถวายคนตายเนี่ยไอ้คนตายมันกินเหล้ามันถวายปุ๊บเฮ้ยได้ขวดเล็กมา ผมก็เลยว่าผมสารภาพหมดแล้วครับผมไม่เถียงอะ ก็ นิดหน่อยใช่ไหมผมก็นั่งดูบอลแค่นั้นแล้วก็ผมไม่ได้ล็อกห้องก็อยู่ ค่ะยังยังไงอ่ามีคนมาถวาย

มีคนมาถวายเสร็จเขาถวายให้คนตาย
คนตายมันกินเหล้าก็นิดหน่อย
อาตมาไม่ได้ล็อกห้องก็นั่งดูบอล
คือเขาเอามาถวายเขาไม่ได้ถวายพระ
ไม่ได้มาถวายให้พระดื่มเหล้า
เขาก็คงเอามาว่งมาไหว้อะไรให้ญาติโยม
คนที่เขาเสียชีวิตอะไรของเขาอะแหละ
พระเอาเห็นเหล้าขาวมีอยู่ก็เลย

นี่คือพระครูอาพัฒน์วชิรานันท
เจ้าอาวาสวัดปางขนุนนะคะครับ

เป็นเช่าคณะตำบลนาบ่อคำด้วย

เจ้าหน้าที่บอกแม่ท่านกินข้าวเย็นเฉยจริงหรือเปล่า
ข้าวเย็นมันเป็นสีใสมันเป็นน้ำขาว

สุดท้ายโดนเค้นไปเค้นมาก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่า

แต่ท่านบอกว่าอัตมาไม่ได้ดื่มบ่อยก็ดื่มเป็นครั้งคราว
ครับได้เหรอคะ ไม่ได้เนอะ ไม่ได้ฮะ
คือดื่มน้ำเมาเนี่ยของมึนเมานี่เป็นอาบัติปาจิตตี

คือไม่ถึงขั้นปราชิกต้องพ้นสภาพต้องศึกทันทีเนี่ย
แต่มันก็ไม่ควรยิ่งระดับเจ้าอาวาสด้วยนะ
เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยค่ะเจ้าคณะตำบลนี่ยิ่งไม่ควรใหญ่
ท่านบอกว่าก็แหมมันขึ้นปีใหม่พอดี
โยมเขาเอาเหล้าขาวมาถวายให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
อัตมาก็เลยนั่งดื่มกับเจ้าอาวาสวัดในเขตตำบลเดียวกันอีกสองรูป

คือท่านเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วก็เลยเรียกเจ้าอาวาสในพื้นที่เขตเดียวกันอีกสองรูป
มากงเหล้าฉลองปีใหม่ดูบอลกันอย่างนี้เหรอคะ
ประมาณอย่างนั้น เออก็เก๋เหมือนกันนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนะคะนางสาวพีชยาดาตาอ้าย
อาวุโสอำเภอเมืองกำแพงเพชรนี่แหละ
ที่เป็นคนนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจตรวจสอบวัดปางขนุน
เพราะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าไม่ไหวแล้วเจ้าอาวาสตั้งวงดื่มเหล้าในกุฏิไม่แคร์กันเลย
แต่จังหวะที่ไปถึงไม่เจอเหล้านะเจอแค่สำหรับกับข้าวอยู่บนพื้น
แต่กลิ่นเนี่ยกลบกลิ่นข้าวไปหมดเลยค่ะมีแต่กลิ่นเหล้า

ใช่ซึ่งช่วงที่เจ้าหน้าที่สอบถามตอนพระครูอภัทรวชิรานันตอบเนี่ย
กลิ่นเหล้ามันหึงมากจนไม่รู้จะปฏิเสธยังไงค่ะ

เห็นกับข้าวแต่แหม ความจริงท่านต้องแค่ฉันเพลงอะ

นี่มันเย็นค่ำแล้วท่านยังมาสำรับกับข้าวเต็มกุฏิอยู่
ทีนี้เขาบอกว่าชวนเจ้าอาวาสในเขตเดียวกันมาอีกสองรูปใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบที่วัดเนินสว่างในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ

เจอพระกฤษณะสันตมโนเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ลานศิลา

กำลังจะขับรถออกจากวัด

ท่านแป๊บนึงขอนิมนต์แป๊บนึงขอตรวจหน่อย
โอ้โห มีเหล้าอยู่ในขวดน้ำเปล่าอยู่เบาะหลังรถค่ะ

ตอนแรกก็เอ๊ะหรือจะเป็นเหล้าคนอื่นรถคนอื่นหรือเปล่า

พระกฤษณะยอมรับเลยว่าดื่มเหล้า
เพราะว่าเครียดค่ะเครียด

คือพระกิจสนะเนี่ยเป็นเจ้าวาดสำนักสงฆ์ลานศิลา
อยู่กำแพงเพชรเหมือนกัน ค่ะ แต่มาที่วัดเนินสว่าง ขับรถมาพร้อมกับมีขวดเหล้าอยู่ในรถ อ่า ใช่ค่ะ ก็เครียดเรื่องผ้าป่าก็เลยมาหาเคาะประตูกุฏิเรียกพระแอดเจ้าอาวาสวัดเนินสว่าง
พระแอดก็บอกว่าเออเออไปสิ
กำลังจะไปตั้งวงดื่มเหล้าที่วัดปางขนุนพอดีเลย

ไม่เป็นไรก่อนไปวัดนั้นนั่งดื่มกับอัตมาวัดนี้ก่อนก็ได้

หนึ่งเหมือนมาบ้านเพื่อนยังไงไม่รู้
ก็เลยสามวัดเขาก็เลยเอาเหล้ามาดื่มกัน

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เลยนิมนต์
ขอนิมนต์ทั้งสามรูปเลยละกันไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ
ไปเลยขอตรวจแอลกอฮอล์หน่อยละกัน
เอาเจ้าคณะตำบลนาบอกคำพระครูอาพัฒนวชิรานันต์ก่อนนะคะ
แอลกอฮอลที่วัดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ส่วนพระแอดพระแอดเจ้าอาวาสวัดเนินสว่าง
ที่เปิดบ้านต้อนรับเจ้าอาวาสอีกวัดหนึ่งมานั่งโกงเหล้าด้วยกัน
คนนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

คนที่เครียดแทนเพื่อนบอกเอามางั้นดื่มกุฏิอัตมาก่อน

ส่วนพระกฤษณะที่เครียดเรื่องผ้าป่า
ถึงกับขนเหล้าขับรถมาหาเพื่อนอีกกุฏิหนึ่ง

คนนี้แอลกอฮอลแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

มันเป็น มันดื่มไม่ได้อยู่แล้วฮะ

ผิดไปแล้ว อัตมาผิดไปแล้ว ขอโอกาสได้ไหม ขอโอกาสเพื่อปรับปรุงตัวได้ไหม ครับ ขอโอกาส
คือตามกฎของสงฆ์เนี่ยอาบัติลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อาบัติปราชิก
ถามว่าจะปรงอาบัติมีการตรวจสอบสอบสวนลงโทษทางวินัยสงฆ์อะไรอย่างนี้
นี้ก็ได้แต่ต้องถามก่อนว่าชาวบ้านเขาโอเคด้วยหรือเปล่า
นี่ไงกำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีชาวบ้านก็ดี

ใช่ค่ะก็เลยต้องยอมศึกแต่โดยดีนะคะ
ซึ่งนายธวัชชัยไทยตันกำนันตำบลนาบอกคำบอกเลยว่า
ชาวบ้านแจ้งมาว่าพระเนี่ยชอบมานั่งมั่วสุมดื่มสุรากัน
แล้วก็เนี่ยปีใหม่มานั่งฉลองกันอยู่คากุฏิเลย
แต่ตอนไปถึงเนี่ยไม่เจอแล้วเพราะคิดว่าสงสัยคงจะไหวตัวทันอะ
แล้วก็แยกย้ายกันออกไปก่อนแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตามกลับมาได้หมดนะคะ
ที่มันน่าช็อกก็คือว่าทุกรูปเป็นพระผู้ใหญ่หมดเลย
กว่าจะขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสกว่าจะขึ้นมาเป็นเจ้าคณะตำบลได้
มันต้องผ่านการสอบการอะไรมาหลายขั้นหลายตอนถูกไหมคะ
แต่พระผู้ใหญ่กลับมาทำแบบนี้ซะเองค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาอะพระแบบนี้ไม่อยากได้หรอก
ทีแรกท่านก็ไม่ยอมศึกนะครับและชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่ยอมนะครับ
เพราะว่าอาจจะเห็นพฤติกรรมพระนะครับรูปนี้มานาน
แล้วก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นพระ มีตำแหน่งถึงกับเจ้าคณะตำบล เขตสามนะครับ

มันมีเหตุการณ์แบบนี้มันมามาหลายครั้งแล้วนะครับ อืม

ชาวบ้านเขาก็เหลือทนแล้วที่จะกราบไหว้พระที่ไม่ไม่ถือศีลนะครับ ก็

เคยไปพูดขอขอร้องให้แกเลิกพฤติการนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ผล
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะว่าหลังจากพระสามรูปนี้ศึกไปแล้วเนี่ย
อุ่นใจขึ้นเยอะ อันนี้สำคัญที่สุด
คือแม้ว่าโทษทางวินัยสงฆ์เนี่ยจะคือลักษณะการอาบัติ
ของมึนเมาแล้วอาบัดได้อะไปปลงอาบัติอะไรได้เนี่ย
แต่โลกาวัชชะคือโลกติเตียนชาวบ้านไม่นับถือแล้ว
มันเป็นความเสื่อมเสียของตัวพระที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
คุณอยู่ไม่ได้หรอก เขาไม่ใส่บาทเขาไม่เข้าวัดเขาไม่ไหว้เขาไม่กราบคุณแล้ว ใช่ค่ะ
ศึกอะดีแล้วนะฮะ ค่ะ